ช่วงนี้อากาศร้อนฮะ อากาศร้อนจิตใจอย่ารุ่มร้อนตามก็แล้วกันครับ ค่ะ อืม
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คือระงับยับยั้งความร้อนไม่ทัน
สุดท้ายแล้วกลายเป็นไฟลุกไหม้แล้ววอดวายเลยครับ
บ้านนี้เป็นบ้านไม้คุณผู้ชมครับคุณขวัญครับด้านหลังของเรา
เป็นชุมชนเก่าฮะปรากฏว่าบ้านไม้เกิดไฟลุกไหม้เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
และจะเข้าไปดับบ้านหลังแรกแต่ดับไม่ได้มันเลยลามไปบ้านใกล้ๆครับ
ความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยประมาณสักสองล้านบาทดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
โอ้โห สงสารเลยฮะ โอ้
คือใครมาเห็นนะบ้านตัวเองแล้วเป็นสภาพอย่างนี้
ดิฉันบอกเลยไม่เป็นลมก็แย่แล้วจริงเข่าอ่อนทุกคน
นี่คือบ้านต้นเพลิงและบ้านใกล้ที่ถูกไฟไหม้นะครับ
แล้วจะเห็นว่ามีคนมากมายทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กกอดกันร้องไห้
คือทั้งเจ้าของบ้านเอ่ยทั้งเพื่อนบ้านเอ่ยทุกคนต่างเห็นอกเห็นใจครับ
ไฟไหม้เป็นชุมชนเก่าครับอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองลบบุรีครับ
ชุมชนตรงนี้อยู่แถวถนนรอบวัดพระธาตุ
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำเพื่อจะดับเพลิงนะฮะ
ชุมชนตรงจุดนี้มีบ้านเรือนอยู่ค่อนข้างหนาแน่น
แล้วส่วนใหญ่อย่างที่คุณขวัญและคุณผู้ชมเห็นจะเป็นไม้เก่ามีอายุอนามพอสมควรแล้วครับ
บ้านต้นเพลิงเนี่ยเป็นบ้านของคุณป้าวิจิตร
คุณป้าวิจิตรอายุ หกสิบเจ็ด ปี ตอนที่เกิดไฟไหม้เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่บ้านนะครับ
ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ตกใจครับ
เบื้องต้นเห็นว่าไฟมันเริ่มลุกไหม้จากชั้นสองของตัวบ้าน
คนเห็นแล้วจะเข้าไปดับทำยังไงดีล่ะ

จะเข้าไปก็เข้าไม่ได้เพราะว่าบ้านเนี่ยถูกล็อกใส่กุญแจไว้จากหน้าบ้านด้วยครับ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตามรถดับเพลิงมาฉีดน้ำดับไฟนะครับ
พอคุณป้าเขากลับมาเห็นอุ๊ยเข่าสุดเลยร้องห่มร้องไห้ครับ
ข้าวของเครื่องใช้ก็นั่นแหละฮะไหม้อยู่ในกองเพลิง
ดูสิครับเนี่ย เหลือแต่เสาอะ

แล้วบ้านใกล้กันก็ถูกไฟลามมาลุกไหม้ด้วยนะครับ
ชื่อว่าบ้านของคุณพาซินีครับวอดไปอีกหนึ่งหลัง

หนึ่งคนชื่อว่าคุณชายุทธ์อายุสามสิบสี่เจ็บเล็กน้อย
เนี่ยครับที่ข้อมือโชคยังดีว่าไม่มีใครเสียชีวิต
จากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นครับ
นี่ครับผู้เห็นเหตุการณ์คุณป้าก็เล่าให้ฟัง

และนี่เชื่อหรือยังว่าเวลาเกิดไฟไหม้เวลาเกิดเหตุระทึก
ทำให้คนเรามีพละกำลังมหาศาล
คือมันทำไปโดยไม่รู้ตัวไงยกอะไรออกมาได้นี่คือยกออกมาหมด
แล้วเหมือนคุณคิงว่านะคือความเป็นบ้านไม้
มันลุกลามเร็วมากเลยนะ ใช่ครับเลยอันตรายนะครับ
ถามว่าเกิดจากอะไรทำไมไฟไหม้รุนแรงขนาดนี้
ในเบื้องต้นครับตำรวจสพท่าหินในพื้นที่ลบบุรี
สอบสวนจากพยานแวดล้อมเขาบอกว่าเป็นไปได้ว่า
อาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ
เนื่องจากว่าบ้านต้นเพลิงลูกชายบอกว่า
บ้านหลังนี้ใช้สายไฟอายุอนามเกินห้าสิบปีนะ
โอ้โห นี่ขนาดสายไฟอายุห้าสิบปีแล้วตัวบ้านจะกี่ปีล่ะครับเนี่ย
บ้านไม้เก่าด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องตรวจสอบสาเหตุ
อย่างละเอียดอีกครั้งรวมถึงประเมินมูลค่าความเสียหาย
เอาไว้ก่อนกว่าสองล้านบาทเมื่อกี้สงสารมาก
มีน้องบางคนนะเสื้อพ่งเสื้อผ้าอยู่ในบ้านถูกไฟไหม้ไปหมดเลยเดี๋ยว
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเปิดเรียนแล้วจะยังไงต่อเนี่ย
ใช่แล้วเมื่อกี้เห็นนะเป็นภาพนิ่งนะขนาดเป็นภาพนิ่งนะมันเหมือนทะเลเพลิงอะ
คุณผู้ชมเอามาเตือนภัยระวังก็แล้วกันแล้วคอยตรวจดูหน่อย
เวิร์กอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยไปเปลี่ยนใหม่เลยนะคะไม่ต้องเสียดาย